ตำรวจดีอย่าลืมชื่นชม

ทำงานพลีชีพทำงานสู้ตายมากนะคะ

ตำรวจโดดล็อกธาตุยา

พอเห็นด่านตำรวจตรวจยาเสพติดเป็นด่านตรวจยาเสพติดนะโยนถุงอะไรทิ้งแล้วตัวเองก็หนีไปเลยตำรวจคนหนึ่งกระโดดเข้าไป

มอเตอร์ไซค์นี่ มอเตอร์ไซค์พี่ ไม่ห่วงตัวเอง ไม่ห่วงตัวเองเลย

เอาหนี

ว่าหลมมึงเชื่อกูปะ ตำรวจจะเจ็บแน่

มึงไม่ปิด ปิดกุญแจ
สุดท้ายก็ต้องจอดใช่ไหม ตายจับตาย อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอาเอากระทืบไปแล้ว เอาลงมาซัดหัว เอารถล้ม ปากเราอีก
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว หนักอะกูบอกเลยว่าหนักอะ มันไปแล้ว
ข่าวนี้ก็น่าชวนคุยเอาอีกคุณผู้ชมนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไลน์หน้าจอเฟซบุ๊คหรือว่ายูทูป

ถ้าคุณผู้ชมเป็นตำรวจกลุ่มนี้คุณผู้ชมจะทำยังไง
จะทำยังไงดีกว่าเอออยากจะรู้อยากจะรู้

แต่สุดท้ายคนร้ายหนีไปได้

จับไปได้ขนาดนี้ซ้อนไปขนาดนี้ยังหนีไปได้เหรอ?
ใช่หนีไปได้นั่นน่ะจังหวะนั้นนะคะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจอีกคันหนึ่งที่ไปกันสองนาย

ล้มลงในจังหวะนั้นแหละคนร้ายใช้โอกาสนั้นหนีไปเลย

คลิปนี้เนี่ยพลเมืองดีท่านหนึ่งเนี่ยตามไป
แล้วก็ถ่ายไว้ได้นะคะนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คขึ้นแคปชั่น

ฟังนะวัยรุ่นปฐุมไม่รุมก็บิดแต่ถ้ากูไม่ขิดกูก็บิดต่อ

แท็กคนร้ายแหกด่านพาตำรวจนี้อยากมันก็ดันมา
เอาล่ะเรื่องราวแบบนี้นานเราได้เห็นครั้งหนึ่งนะคะ
กด่านเคยเห็นนั่นแหละแต่มอเตอร์ไซค์แหกด่านแล้วตำรวจตามไปแบบนี้
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ ชมเราเคยเห็นนะเวลาตำรวจไล่ตามผู้ต้องหาไปยาก
แล้วถ้าผู้ต้องหาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีตำรวจจะตัดสินใจถีบรถ

หรือพยายามสกัดรถให้ล้มแต่เนี่ยมีเพื่อนตำรวจซ้อนอยู่ไง
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนอาจจะเจ็บด้วยไง

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
พบว่าเป็นเหตุการณ์คนร้ายแหกด่านตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
แล้วก็หลบมาจากถนนรังสิตปฐุมธานีขึ้นสะพานบริเวณตลาดรังสิตมุ่งหน้าปฐุมธานี
แล้วก็หนีไปได้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพรเป็นผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
ท่านบอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าวนี่ อธิบายให้ฟังบอกว่า
ตำรวจเนี่ยเขาตั้งด่านตรวจยาเสพติดมอเตอร์ไซคันนี้ขับรถมา
พอเห็นตำรวจเรียกปุ๊บคนร้ายก็โยนถุงอะไรบางอย่างทิ้งลง
แล้วขับรถหนีคือแหกด่าน ตำรวจก็ไปตรวจสอบถุงที่ผู้ชายคนนั้นทิ้ง ครับ
พบยาบ้าร้อยเม็ด ตำรวจเขาก็เลยอ่าอย่างนี้นี่เอง โอ้โหนั่นไง
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปติดแบบนี้นะคะ
ในคลิปเนี่ยอาจจะดูไม่เด็ดขาดสำหรับการปฏิบัติการ
แต่ผู้กำกับบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามยุทธวิธี
มีการติดตามวิทยุสกัดจับกลุ่มตลอดเวลา
แต่ไปคลาดกันกับคนร้ายบริเวณสะพานปฐุมธานีสอง
ซึ่งตำรวจที่เกาะรถคนร้ายไปเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจกระโดดลงมานะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบทะเบียนรถจอยอ
จักรยานยนต์คันที่คนร้ายใช้หลบหนีเนี่ยทะเบียนปลอม
ทะเบียนปลอมใช่ค่ะแต่ตำรวจบอกว่า
แต่ก็ไม่น่าจะยากน่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้นะคะ
ครับ โอ้ยตำรวจทำงานพลีชีพมากก็ต้องชื่นชม
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วย
เห็นไหมถ้าล้มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุไปนะ

คนดูบอกว่าทำไมไม่ดึงกุญแจมอเตอร์ไซค์ล่ะ
หมายถึงตำรวจที่เกาะอยู่เนี่ย อ่า เอื้อมไปเหรอเอื้อมไปดึงเหรอ
ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราถามเขาก็แสดงความเห็นนะครับ
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไม่ไม่ยิงสกัดล่ะนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยอาจจะคิดต่างจากเราตำรวจ
อาจจะมีแผนเผชิญเหตุของเขาเวลาเกิดเหตุแบบนี้

แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่า
มอเตอร์ไซค์ตำรวจอีกคันนึงควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้
แต่ท่านต้องคิดต่อว่าจะทำยังไงก็แล้วกัน